ดูความคืบหน้าแท็กซี่สไลด์หนอนกันหน่อย
ตอนนี้คนขับแท็กซี่รายนี้กำลังหลบหนีอยู่นะคะ
และตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัว
ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของอู่ซึ่งเป็นอู่รถแท็กซี่เขาบอกเขาเครียดนะคะ
เพราะว่าสำหรับการนำเสนอข่าวก็มีการพูดถึงเรื่องของอู่ด้วย
เพราะว่าอู่นี้ไม่ได้มีการตรวจสอบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะแท็กซี่รายนี้เนี่ยนะคะ
ใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะของเขาหมดอายุ

ถล่มที่สหกรณ์ของเขาเขากลัวแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะนางมริกาช่างบุเจ้าของอู่แท็กซี่

เช่าไปขับก่อเหตุอนาจารย์ต่อหน้าผู้โดยสาร
แล้วก็เป็นภาพที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาเปิดเผยบอกว่านายเด่น
จากที่สังเกตไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่

ก่อนหน้านี้ก็เคยขับแท็กซี่ที่อู่มาแล้วแหละช่วงหนึ่ง
หายไปกลับมาขับอีกครั้ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา นี่เองครับ
เช่ารถไปขับสามวันก็เอาไปก่อเหตุวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกาเนี่ยนะคะนายเด่นเอารถกลับมาคืน
ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่สังเกตว่ามีท่าทีที่รีบร้อน

ทีนี้ตัวเองมารู้เพราะว่าภรรยาของในเด่นโทรมาบอก

ตัวเองเนี่ยเครียดมากกลัวว่าคนที่เครียดแค้นในเด่น

โดยเมียในเด่นเขาก็เปิดเผยข้อมูลถึงสามีของเขาเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าสามีเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงตลอดเวลา
เงินที่ได้ขับจากการขับแท็กซี่เนี่ยเอาไปซื้อบริการทางเพศ
ภรรยาเปิดเผยออกมาแบบนี้ข้อมูลนี้นะคะ
จนบางครั้งไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่ารถแท็กซี่ด้วยซ้ำไปค่ะ
พอเวลามีตังค์ก็จะชอบไปนอนกับพวกผู้หญิงที่ขายบริการ

แฟนเขาบอกเวลามีตังค์ขับรถแท็กซี่ได้ก็จะไป
บางทีก็เวลาอยากขึ้นมาก็ขับไปนี่แหละไปใช้บริการอาบอบนวด
แล้วก็มาติดค่าเช่าพวกเจ๊อู่ต่างนานา

มีความกังวลมีความเครียดมากเกี่ยวกับรถ
กลัวว่าคนที่เขายังแค้นอยู่หรือว่าคิดแบบอาฆาตนายเด่นอยู่กลัว

แค้นแบบดักทำร้ายรถนะคะ
นอกจากเจ้าของอู่ที่จะเครียดแล้ว
มีอีกคนหนึ่งที่ตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ก็คือนายสมชายมั่งนิมิตรเป็นคนขับรถแท็กซี่
คันเดียวกับที่นายสมคิตเอาไปก่อเหตุสไลด์หนอน
เขาบอกว่าเขาตกใจมากเพราะว่าไม่ทราบมาก่อน
ว่านายเด่นนำรถคันเดียวกันกับที่เขาเช่าขับเนี่ย
ไปก่อเหตุอนาจารย์เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งจู่
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
บุกขึ้นมาชาร์จตัวเขาถึงรถเลย
แล้วก็บอกว่าไปทำอนาจารย์มาหรือเปล่า
เขาก็เลยตกใจนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
เสร็จแล้วตำรวจเขาก็ตามหลังมาผมก็ไม่เห็น ไม่ได้ดูขนส่งอะ
เขามาถึงปั๊บเขาก็เลี้ยวเข้ามาเลยแล้วก็ถอยหลังเข้ามาหาผม
แล้วเขาวิ่งวิ่งจากรถเขาคือคือลงมานั่งบนรถผม

ผมอยากจะทราบแค่นั้นว่าบ้านเจ้าของอู่เนี่ยอยู่นะ

ไม่รู้เหรอว่าคนขับคันนี้เขาไปทำอะไรไม่ดีไว้อะไรอย่างเงี้ย
บอกผมไม่รู้ไม่ไม่รู้จริงๆ
คือตอนนี้ทางตำรวจก็ต้องตามตัวนายสมคิดกุลนาค
นะฮะหลบหนีไปหลบหนีไป

เพราะว่าแท็กซี่คันนี้จะมีผู้เช่าอยู่สองคน
คือพี่คนนี้กับนายสมคิดที่ก่อนหน้านี้เช่า

เขาก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นมานะคะ
ตอนนี้เจ้าของอู่และคนขับรถแท็กซี่คนอื่น
เขาบอกว่าอยากจะฝากเตือนคนขับรถแท็กซี่
ที่คิดจะทำไม่ดีในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
บอกว่าควรมีสติและอยากจะให้คิดถึงผลกระทบ

ว่าใครจะได้รับผลกระทบจากการกระทำของตัวเองบ้าง

พอสังคมมีเรื่องเกี่ยวกับคำว่าแท็กซี่เกิดขึ้นมา

ใช่ตัวเจ้าของอู่เองตอนนี้ก็บอกว่าได้รับประสบการณ์ไปนะครับ